รองนายกรัฐมนตรีได้ออกมายืนยันนะคะสำหรับผลการตรวจสอบความไม่โปร่งใส
ในการใช้งบประมาณในงานพระราชทานเพลิงศพพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน
พบว่าพระพรหมสุธีไม่มีความผิดค่ะในขณะที่ทางวัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
ได้มีการจัดเตรียมสถานที่เพื่อตั้งบำเพ็ญกุศลร่างพระพรหมสุธีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
พระวิจิตรธรรมาภรณ์รองเจ้าอาวาสวัดสะเกตเปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อม
การจัดตั้งบำเพ็ญกุศลร่างพระพรหมสุธีหรือเจ้าคุณสนอ
เจ้าอาวาสวัดสะเกตราชวรมหาวิหารว่าในวันพรุ่งนี้ทางญาติจะเคลื่อนร่างของพระพรหมสุธี
ออกจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจในเวลา สิบสี่ นาฬิกา
พร้อมเปิดศาลาใหญ่ของวัดให้ศิษยานุศิษย์เข้ารดน้ำศพในเวลา สิบห้า นาฬิกา
ก่อนจะบรรจุร่างในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา จากนั้นจะมีการสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกา
โดยทางวัดยังได้จัดสถานที่รองรับประชาชนที่จะมาร่วมงานไว้อย่างพร้อมเพรียง
โดยกันพื้นที่จอดรถไว้บริเวณโดยรอบพระบรมบรรพฤษหรือภูเขาทอง
พร้อมเตรียมเสริมเต็นท์และเก้าอี้ไว้รองรับผู้ที่จะมาร่วมฟังการสวดพระอภิธรรม
จากการพูดคุยกับญาติของพระพรหมสุธีทราบว่าจะตั้งบำเพ็ญกุศลเป็นเวลาเจ็ดวันค่ะ
ว่าทางญาติของท่านจะ คิดดำเนินการยังไงต่อ
ในเบื้องต้นก็คิดว่า ในการบำเพ็ญกุศลตามธรรมเนียม
ก็กำหนดไว้ เจ็ด วันในเบื้องต้น
ด้านในวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
กล่าวถึงกรณีพระพรมสุธีมรณภาพว่า
ตำรวจจะต้องตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริง
ของการมรณภาพอย่างละเอียดถี่ถ้วน
เพื่อไม่ให้มีข้อสงสัยในภายหลัง
ส่วนการบำเพ็ญกุศลให้เป็นเรื่องของญาติและทางวัดในการจัดการ
ส่วนกรณีที่มีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความไม่โปร่งใส
การใช้งบประมาณพระราชทานเพลิงศพ
สมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน
อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกตนั้นผู้ที่เกี่ยวข้องก็ออกมาชี้แจงแล้วว่า

โดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแจ้งมาแล้วว่าพระพรมสุธีไม่มีความผิด
เพราะเงินที่หายไปได้กลับเข้าสู่ระบบแล้ว

ถ้าไม่มีการร้องเรียนขึ้นมาเงินนั้นอาจมีปัญหาก็ได้
แต่เมื่อเงินทั้งหมดกลับคืนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วการตรวจสอบก็ต้องยุติค่ะ